มาดูอีกข่าวระทึกชาวบ้านเขาหนีตายกันกลางดึกเลยนะฮะ
เพราะว่าอยู่บ้านเกิดซุดตัวและไม่ได้ซุดตัวแค่หลังเดียว
ซุดตัวทั้งหมด สิบหก หลังนะฮะที่หมู่บ้านร่มโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ว่าบ้านที่เกิดการซุดตัวจนเจ้าของต้องย้ายเข้าของ
หนีตายออกจากตัวบ้านไปนอนบนท้องถนนกันกลางดึก
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา ห้า ทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ก็อยู่ในหมู่บ้านร่มโพถนนบางกรวยไซน้อยหมู่สามตำบลบางรัก
พัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีบ้าน
มีทั้งหมด สิบหก หลังที่เกิดปัญหา
โครงการนี้เคยเกิดเหตุการณ์ซุดตัวมาก่อนแล้วเมื่อปี๕๑
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเข้าตรวจสอบ

ระหว่างซอยสองกับซอยสามสิบหกหลังเลยครับ
พบเจ้าของบ้านกำลังเก็บของใช้ส่วนตัวเพื่อย้ายที่อยู่
เนื่องจากไม่กล้าหรอกใครจะกล้าคุณกล้าไหม
ร้าวขนาดนี้เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุห้าทุ่มกว่านะ
วันที่ ยี่สิบห้า นะ นอนอยู่ดีๆกำลังจะฝันดีเลย
ปรากฏว่าตื่นมาตกใจนึกว่าฝันร้าย
ซึ่งจริงแล้วกลายเป็นบ้านสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนแผ่นดินไหว
เขาบอกว่าบางคนอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่และได้ยินเสียง

ตอนแรกเขาตอนแรกเขาสงสัยเอ๊ะหรือว่าจะคือรอยร้าวนี่เห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าสงสัยว่ามีแผ่นดินไหวหรือเปล่า
เขาบอกรอยร้าวนี้นะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์

พอร้าวแบบนี้เขาก็ยังอยู่ได้มั้ง
และที่สำคัญมีเศษปูนตกลงมาอันนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ นะครับ
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ขึ้นประกาศเป็นพื้นที่อันตราย
ห้ามเข้าอยู่อาศัยก่อนได้รับการแก้ไข
ส่วนผู้เดือดร้อนขอให้เร่งหาทางช่วยเหลือในเบื้องต้นให้หน่อย
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะประสานไปยังเจ้าของโครงการ
เพื่อตรวจสอบโครงสร้างของบ้านถึงสาเหตุการแตกร้าวซุดตัวแบบนี้ต่อไปนะฮะ
เพราะว่าย้ำกันอีกครั้งว่าเหตุการณ์นี้เกิดมาสองครั้งแล้ว
คือปี ห้าหนึ่ง กับปีนี้แหละครับปี ห้าเก้า
แล้วถ้าปล่อยลุกลามไปแบบนี้อีกใครจะกล้าอยู่
หมู่บ้านนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้ว สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปเกิดเหตุการณ์มาสองครั้งแล้ว

หวั่นใจนะคะต้องร้องว่าตายร้าว
บ้านร้าว เหมือน ตายแล้ว หรือตายร้าว นะคะเออ บ้าน ร้าว เออ ตายแล้วนะ อืม ครับ